คุณผู้ชมฟังข่าวมาเนี่ยพบตรเองท่านก็ยอมรับไง
ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นการหย่อนยานของการปฏิบัติหน้าที่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่จนทำให้การระบาดระลอกใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ่อนเองหรือว่าแรงงานต่างด้าวเองว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่เนี่ยหลับหูหลับตาข้างนึงหรือเปล่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นหรือเปล่า หรือ มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเปล่า แล้วกรณีที่โรฮิงญา โรฮิงญามาถึง

คุณสืบสกุลใช่ไหมคือโรฮิงญาที่เข้ามาเนี่ยอาศัยช่วงที่เป็นช่วงเขาดาวปีใหม่เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เข้ามาทางช่องทางธรรมชาติมาเนี่ยสิบแปดคนแต่ว่าติดเชื้อโควิดไปเจ็ดคน
เรื่องนี้ระทึกเลยเดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ข่าวของโควิดหลากหลายมากเลยครับ
ฉะนั้นในพื้นที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้พยายามจะหยิบเอามาเป็นประเด็นเป็นประเด็น
ให้ท่านได้เข้าใจว่าเรื่องไหนไปยังไง เรื่องนี้จะไปยังไง
เอาเรื่องล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์ก่อน ตกลงว่า นายกพูดเมื่อวาน
หมอทวีสินพูดเมื่อวาน วันนี้ก็กลายมาเป็นหัวข่าว
ยันไม่ล็อกดาวน์ห้าจังหวัด แล้วก็มีคำอธิบาย มาจากหมอทวีสิน
มีคำอธิบายมาจากนายกรัฐมนตรีก่อน
เรื่องไม่ล็อกดาวน์ คำอธิบายของหมอทวีสินก็ตามมา
หมอทวีสินบอกว่า เรื่องมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยมันไม่ใช่
เดี๋ยวแต่ไปดูในรายละเอียด แต่ว่าที่ชาวบ้านเขางงก็คือว่า
ลักษณะมาตรการเข้ม คุมเข้ม ที่บอกมาเนี่ย
มันก็ใกล้เคียงกับการลักษณะล็อกดาวน์เมื่อคราวที่แล้ว
แต่ว่าคราวนี้ไม่เรียกล็อกดาวน์คราวนี้ไม่เรียกล็อกดาวน์
งงเพราะว่าก่อนหน้านี้รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขสาธิต
ออกมาบอกว่าได้หารือกับนายกแล้วว่าจะประกาศล็อกดาวน์ห้าจังหวัด
นายกก็ดูเหมือนว่าไม่ขัดข้อง แต่ว่าพอโพสต์ออกมา
นายกก็ สำทับว่าไม่ใช่ล็อกดาวน์ชาวบ้านงง
นึกถึงสมัยก่อนฮะ ตอนที่ฝรั่งมาเรียนภาษาไทยเนี่ย
ฝรั่งงงเลยครับว่าโอกาสไหนจะเรียกหมู
โอกาสไหนจะเรียกสุกร โอกาสไหนจะเรียกว่าหมา
โอกาสไหนจะเรียกว่าสุนัข เพราะเพราะเพราะเหมือนกัน
อันนี้ก็ใกล้เคียงกันแหละครับ หมอทวีสินว่ายังไงครับ
หมอทวีสินบอกว่า ไม่ใช้คำว่าล็อกดาวน์
ถ้ายังจำกันได้ตอนระบาดช่วงแรกๆตอนนั้นเที่ยวบินก็ปิด
ถนนก็ร้าง ถ้าพูดว่าล็อกดาวน์มันก็ต้องเต็มชุด
แต่นี่ไม่ใช่ เพราะยังเดินทางเดินทางได้
ยังขนส่งอาหารได้ แต่ต้องมีมาตรการ
ต้องมีการใช้แอปพลิเคชันจะมีความยุ่งยากมากขึ้น
แบบนี้ไม่ใช่ล็อกดาวน์นี่ไม่ใช่เป็นการเล่นคำ
แต่เป็นการอำนวยความสะดวกในช่วงที่เราต้องเผชิญโรคติดต่อ
ล็อกดาวน์ไม่ได้มีการพูดคุยกัน เพียงแต่ว่าห้าจังหวัดที่ว่าเนี่ย
จะถูกเข้มงวดมากกว่า ยี่สิบสาม จังหวัดที่เหลือ
สรุปก็คือเอ้า ไม่ล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์ก็ไม่ล็อกดาวน์
ทีนี้ประเด็นถัดมาประเด็นของบ่อน บ่อนที่เป็นจุดแพร่เชื้อ
แล้วส่งผลให้คนเดือดร้อนกันทั้งบ้านทั้งเมือง ไปถึงไหน
ดูจาก เบอร์หนึ่งของตำรวจที่พูดเมื่อวาน ผบตรเปิดศึกบ่อนสั่งห้ามทุกพื้นที่
ส่งกำลังประกบ ขู่เชือดถึงบชพบพบชพบชก็คือ
ผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการภาคก็มีภาคนั้นภาคนี้
ที่ผ่านมาเนี่ยย้ายเฉพาะผู้บังคับการที่คุมจังหวัด
แต่ผู้บัญชาการที่คุมทั้งภาคเนี่ย ยังไม่ลงไปถึงตรงนั้น
บอกคราวนี้ถ้าปล่อยให้มีอีก ก็จะถึงระดับผู้บัญชาการ
นายกก็เอาด้วยครับ นายกเมื่อวานนี้ก็พูดดุเยอะ
หัวข่าวบอกนายกหึ่มล้างบ่อนพนันล่านายทุน กับเจ้าหน้าที่ผู้ละเว้น
นายกบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วนายกจะขอให้ ดี เอส ไอ
ให้ปปงให้ปปท ให้ปปช เข้ามาร่วมตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย

แต่ผมอยากจะบอกนายกว่า เรื่องแบบนี้เนี่ย มันขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่
เหลาไปก็กลายเป็นบ้องกัญชาทุกที โดยเฉพาะองค์กรอิสระอย่างปปชเนี่ย
ควรจะมีบรรทัดฐานหน่อย เวลาจะตรวจสอบข้าราชการด้วยกัน
คราวที่แล้วจำได้ไหมครับคดีบอส เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีบอสในสน.ทองหล่อหลายคน
ถูกยื่นไปที่ปปช ในข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่
เพราะมันเกิดความเสียหายของคดีตามมาเยอะ
เรื่องไปถึงปปชนะครับปปชเอาเรื่องไปดองไว้ยาวนาน
แล้วสุดท้าย ก็มีมติว่า เป็นการผิดวินัยไม่ร้ายแรง
เมื่อผิดวินัยไม่ร้ายแรงจะไปทำอะไรเขาได้ล่ะครับ

ไปกินตำแหน่งหลักตรงนั้นตรงนี้เห็นไหมฮะ
ถ้าปปชเข้มงวดกวดขันเอาจริงเอาจัง
มีมาตรฐานที่เป็นสากล มันก็ไม่เป็นอย่างนี้
คราวนี้ก็ไปฝากความหวังไว้กับปปชอีกแล้ว
ปปงไม่ต้องพูดถึงเรื่องไปสอบเส้นทางการเงิน
สอบไม่ได้หรอกครับเงินบ่อนเนี่ยเขาแบกเงินสดไปให้กันครับ
เขาไม่โอนเข้าบัญชีครับ เขาไม่โอนเข้าบัญชีกัน
จะกี่ล้านกี่ล้านจะสิบล้านยี่สิบล้านเขาไม่โอนกันครับ
เขายอมหนักหน่อยครับเขายอมเหนื่อยครับเขาแบกไปให้กันครับ
ฉะนั้นเรื่องเอาปปงไปเนี่ย เข้ามาตรวจสอบเส้นทางการเงินไม่มีประโยชน์
แต่เอาเถอะดูท่าทางนายกจะขึงขังจริงจัง
ก็ขอภาวนาว่า ขอให้เข้มแข็งให้จริง
ดูกันตอนผลลัพธ์ อย่าดูตอนบทเริ่มต้น
ให้ดูกันตอนผลลัพธ์ว่าที่ขึงขังขึงขังอย่างเนี้ยสุดท้ายเป็นยังไง
ส่วนของท่านพลเอกประวิทย์ก็อย่าไปถือสาหาความ
คิดซิว่าเป็นรายการก่อนบ่ายคลายเครียด
เพราะวันก่อนท่านบอกว่าบ่อนไม่มี
ไม่มีหรอกบ่อนผิดกฎหมายมีได้ยังไง
วันนี้ท่านก็ท่านก็ท่านก็ยอมรับว่ามี
แต่หมายถึงว่า ตำรวจไม่ควรปล่อยให้มี

ฉะนั้นสรุปได้ว่าเรื่องที่ผบตรบอกว่า
บ่อนเปิดได้ เพราะแอบอ้างนักการเมือง
เขาแอบอ้างยังไงถ้าตำรวจไม่รู้ไม่เห็น

เว้นแต่ว่าบ่อนเล่นกันเล็กน้อยวิ่งไปวิ่งมา
แต่ถ้าบ่อนที่เปิดอย่างที่เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่
ไม่ได้ไฟเขียวจากตำรวจเขาไม่เปิด
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ทำไมถึงได้ไฟเขียว
ใครสั่งไปยังไงใครฝากไปยังไง
นักการเมืองฝากไปยังไง
ใครขอให้ไปเปิดตรงนั้นตรงนี้
ขออนุญาตเปิดตรงนั้นตรงนี้

ฉะนั้นที่พบตรขึงขังวันนี้เอา
ก็ลองดูว่าจะทำอะไรได้ถึงไหน
ทีนี้ถัดมา เรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก
เรื่องนี้มันซ้ำเติมให้ประชาชนเจ็บใจเข้าไปอีก
คุณสุชีพอารีประชาพิรมผู้อำนวยการเขตดอนเมือง
บอกเรื่องการจับกลุ่มคนต่างด้าวในชุมชนหลังตลาด
ใหม่ดอนเมืองเนี่ยกลางเมืองจริงๆหลบหนีเข้ามาเมื่อวันที่สามมกราที่ผ่านมา
สำนักงานเขตดอนเมืองได้รับแจ้งจากประชาชนในชุมชน
เพราะเขาทนไม่ได้ว่ามีคนต่างด้าวหลบหนีเข้ามา
แล้วเนี่ยท่านดูสิเนี่ย ไปขังเอามาขังไว้
คำถามก็คือว่าเอาเข้ามาตอนไหน
เอาเข้ามาช่วงวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันที่หนึ่งวันที่สอง
เอาเข้ามาในช่วงที่นายกสั่งเข้มแล้ว
ว่าเอาต่างด้าวเข้ามาจาก ต่างประเทศต้องระวังให้สูงสุด

เขาบอกขบวนการค้ามนุษย์นำขึ้นรถกระบะ
แล้วมาส่งถึงดอนเมือง มาส่งถึงดอนเมือง

บอกว่าเข้ามาช่องทางธรรมชาติที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แล้วทะลุทะลวงเข้ามาถึง ดอนเมืองได้ยังไงครับ
ผ่านด่านตั้งไม่รู้ตั้งกี่ด่าน

ที่ชาวบ้านเดินทางข้ามจังหวัด ก็ถูกตรวจ
แต่ว่านี่ขนกันมาอย่างนี้ เอ้าทำไมตรวจไม่เจอ

มีอะไรทำไมมองไม่เห็นมีอะไรทำให้ไม่เจอ
ก็มีคำอธิบายบางส่วนว่าอ๋อเจ้าหน้าที่เขากลัวจะติดต่อโควิด
ฉะนั้นเขาไม่อยากไปตรวจละเอียดไม่อยากไปยุ่งกับคนแบบนี้อ้าว
ถ้าเป็นอย่างนี้ยิ่งยุ่งกันใหญ่
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้อง

นี่ขนาดสั่งคุมเข้มเด็ดขาดแล้วนะ
ยังทะลุทะลวงเอาเข้ามาได้มาขังไว้ที่สายไหมดอนเมือง
แล้วเตรียมจะส่งไปหาดใหญ่โน่นส่งไปมาเล
อันนี้ข้อหาค้ามนุษย์เข้าอีกข้อหาหนึ่งนะครับ
ค้ามนุษย์อีกข้อหาหนึ่งนะครับ
ฉะนั้น ทั้งหมดทั้งปวงที่กำลังจะบอกว่า
นี่คือความ ชอกช้ำใจของประชาชน
ที่เดือดร้อนกันคราวนี้เนี่ย
ก็เพราะเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

แล้วประชาชนทั่วไปก็เดือดร้อนธุรกิจเขาหายนะไปหมด

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ในเรื่องของทั้งบ่อนเรื่องของทั้งการลักลอบแรงงานเข้าสู่ประเทศนะฮะ
โดยเฉพาะกรณีของโรฮิงญาที่ทะลุเข้ามาถึงตัวเมืองชั้นในอย่างดอนเมืองนะครับ